เรื่องที่เกริ่นเอาไว้ฆาตกรรมสยองที่จังหวัดสระบุรีค่ะ
คนที่ไปเจอปูนโบกแล้วก็ข้างในเนี่ยมีศพอยู่นะคะก็คือลูกเขยนั่นเองนะคะ
ต้องบอกว่าลูกเขยเนี่ยถึงกับพังงะเลยทีเดียวค่ะไปเจอศพของพ่อตาโบกปูนอยู่ในห้องนอนนะคะ
หลังจากหายจากบ้านไปหนึ่งเดือนค่ะ
ตำรวจสพเมืองสระบุรีได้รับแจ้งจากนายคงฤทธิ์หวาดด้วงดีค่ะ
บอกว่ามีคนตายถูกฆ่าโบกปูนในบ้านเลขที่เจ็ดสิบหกอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
สภาพโดนโบกปูนอยู่ภายในห้องนอนนะคะตำรวจก็นำกำลังไปนะคะ
รวมถึงกู้ภัยด้วยนะคะไปที่เกิดเหตุแล้วก็ไปทุบปูนจนแตก
ข้างในเป็นศพจริงจริงนะคะเป็นศพของนายไพโรธเมื่อเก่า
อายุ ห้าสิบสาม ปี ถูกฆ่าอำพรางศพ สภาพเน่าเปื่อยส่งกลิ่นเหม็นเลยล่ะค่ะ
ก็บอกว่านายคงฤทธิ์เนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยเข้าไปบ้านของนายไพโรธผู้ตายคนนี้
ซึ่งเป็นพ่อตาของเขาจะไปซ่อมบ้านเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเข้ามาอยู่นะคะ
หลังจากพ่อตาเนี่ยหายจากบ้านไปตั้งแต่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งพ่อตาตอนนั้นเนี่ยบอกว่าจะไปทำบุญที่ลาวเจ็ดวัน
แต่ไปแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลยหายไปเลยนะคะ
แล้วตอนที่เขาเข้าไปดูในห้องนอนก็พบว่ามีปูนโบกอยู่
ลักษณะเหมือนคนนอนเหยียดยาว แถมยังมีรอยเลือดที่ปูนด้วย โอ้
สันนิษฐานว่าจะเป็นศพของพ่อตาที่หายไปจากบ้านหรือเปล่า
ก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบค่ะ
เมื่อวาน ลูกชายแกเลย เข้ามาเข้ามาพังประตูใหญ่
เพื่อที่จะดูแอร์ดูข้างในว่าต้องทำความสะอาดอะไรบ้าง
ก็เลยเจอกองปูนครับ
เหมือนคล้ายกับรูปคนนะครับ

ไม่สูงครับ นอนครับคนนอน

เป็นรูปคนเลย แล้วแล้วทุบดูยัง ใช่ครับ

แจ้งก่อนแจ้งแจ้งร่วมครับแจ้ง
ผมเป็นพี่คนนี้ผมคงตกใจน่าดูนะ
แต่ว่ามันไม่มีใครผิดสังเกตอะไรเลยในห้องนี้หรือยังไง

เพราะพ่อตาเนี่ยหายไปยี่สิบหกเมษายน
แล้วมาพบศพในบ้านถูกโบกปูนเอาไว้
ระหว่างนั้นไม่มีใครรู้เรื่องไม่มีใครได้กลิ่น
หรือผิดสังเกตอะไรเลยหรืออย่างไรนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะนายคงฤทธิ์คนที่เจอ
เขาบอกว่าพ่อตาเนี่ยมีอาชีพรับเหมาทำกระจกในจังหวัดสระบุรีและจังหวัดใกล้เคียงนี่แหละพ่อตาเป็นคนเจ้าชู้มีภรรยาหลายคน
ฐานว่าปมเนี่ยน่าจะมาจากเรื่องชู้สาวแต่ก็ต้องรอให้ตำรวจตรวจสอบนะคะ

ผู้ตายเสียชีวิตในบ้านแต่คนในครอบครัวกลับไม่มีใครรู้เรื่อง

มีการโบกปูนในลักษณะเหมือนคนนอน
ทำไมถึงไม่มีใครเอกใจหรือสงสัยอะไรเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นก็เชิญญาติของผู้ตายสี่คน
ไปสอบปากคำที่โรงพักด้วยนะคะ